คุณผู้ชมครับเรื่องของการซื้อของแล้วมันไม่ตรงกับปกเนี่ย

บางทีเห็นแล้วแบบไอ้ยาทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะ
เนี่ยมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังทั้งดูให้ขำรวมไปถึง
รู้สึกว่าต้องเตือนภัยกันด้วยกับเรื่องของการซื้อของที่มันไม่ตรงปก
ติดตามเลยกับช่วงคุณชนะอยากรู้

แต่คุณเจอสินค้าที่ตรงปกตลอดใช่ไหม
แต่เรื่องของเรื่องที่จะให้ดูนี่ลองคิดจินตนาการก่อนก่อนนะ
ลูกค้าคนหนึ่งเขาสนใจอยากจะซื้อสระเนี่ยมาให้น้องหมาตัวนี้ได้เล่นไง
คิดซะว่าจะซื้อสระสักแบบไซส์ประมาณนี้แหละ

สุนัขที่บ้านต้องพึงพอใจแน่
เห็นรูปแบบนี้แล้วทำการเซฟหน้าจอแคปปุ๊บปั๊บส่งปุ๊บส่งไปให้กับคนขาย
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เลย

โอ้โหสรุปแล้วสินค้าที่ได้มา ลักษณะท่าทางเป็นยังไง

เอาหัวลงยังไม่ได้เอาหูลงยังไม่ได้เลย เป็น

สรุปว่าสุนัขตัวนี้ได้อะไรมาล่ะครับเนี่ย

แล้วสระอันนี้คือเอาไว้ให้ใครเล่นอะ
ไม่รู้สิแต่มันเล็กมากเลย

คุณน้องพยายามจะแบบฉันจะได้เล่นน้ำในสระ
นึกออกไหมน้องมีความหวังอะ

ขณะที่คนซื้อเองก็โทษตัวเอง

เรานี่มันช่างจริงเลยเหรอ

เฟซบุ๊กรายหนึ่งเนี่ยเขามาโพสต์เอาไว้เขาตั้งใจอยากจะซื้อแบบว่าสระให้สุนัขของ เขา แต่พอสุดท้ายได้มาดูหมาเศร้าดิเออไม่ใช่ แค่คนซื้อเศร้านะหมา เศร้าอย่างเดียว โอ้ย เอ็นดูอะ สรุป คือ หมาที่เขาถ่ายรูปลงขายเนี่ยอาจจะเป็นหมาของเล่น อาจจะเป็น ตุ๊กตา หมา เออ โอ้ยจริงอะ โอ้มันก็เลยผิดหู เออ
จริงเอาเป็นว่าเวลาซื้อของออนไลน์ถ้าคุณไม่ได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้นะผ่านแอปพลิเคชันหรืออะไร
แนะนำก็คือคุณอ่านข้อความที่เขาคอมเมนต์ที่เขาอธิบายอธิบายไว้
แล้วคุณเลื่อนไปดูรีวิวถูกว่ารีวิวสินค้าจริงเป็นยังไงนะคะอันนี้
ก็คือเป็นถาดใส่น้ำแบบที่เขาบอก

แต่ถ้าเห็นภาพแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจผิดนะ

จิตใจไม่ดีเลยเห็นของไม่ตรงปก

แม้อย่าว่าไม่เคยเห็นเลย
จะพูดอะไร จะพูดอะไร
ว่าคุณเคยเห็นมันไม่มีเวลาให้เราคุยกัน